ตำรวจยังเดินหน้าในการตรวจสอบโรงงานที่ผลิตสินค้าและเครื่องสำอางให้กับเมจิกสกินอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้ไปตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งหลังจากที่ตามที่อยู่ในสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆในเครือข่ายของเมจิกสกิน
ระบุว่าที่นี่คือโรงงานผลิตนะครับ
ซึ่งการไปตรวจค้นในครั้งนี้จะได้หลักฐานอะไรบ้าง
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
อุปกรณ์ลักษณะคล้ายเครื่องกวนครีมหรือแป้งถูกพบที่บ้านพักย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
หลังชุดสืบสวนคดีเมจิกสกินนำหมายสารเข้าตรวจค้นที่บ้านพักหลังนี้
ซึ่งที่อยู่แห่งนี้ถูกระบุในซองผลิตภัณฑ์ในเครือเมจิกสกิน
ว่าที่นี่เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมหลากหลายชนิด
แต่การตรวจค้นวันนี้กลับไม่พบเครื่องจักรหรือพนักงานที่บ่งบอกว่าเป็นโรงงานแต่อย่างใด
มีเพียงผู้หญิงและเด็กไม่กี่คนอาศัยอยู่ในบ้านพักหลังนี้
ทั้งหมดระบุว่าตัวเองไม่รู้ว่าทะเบียนบ้านถูกสวมที่อยู่เป็นโรงงาน
อีกทั้งที่ผ่านมาไม่เคยมีใครติดต่อหรือรู้จักกับเมจิกสกินแต่อย่างใด
แต่หลักฐานสำคัญที่ตำรวจค้นพบคือเอกสารที่เป็นจดหมายจากภาครัฐและเอกชน
ถึงแม้ว่าคนในบ้านจะอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
แต่พฤติการและสภาพแวดล้อม ก็น่าเชื่อได้ว่าคนที่อยู่ภายในอาจมีส่วนรู้เห็น
โดยตำรวจนำทั้งหมดไปสอบปากคำเชิงลึกเพื่อหาความเชื่อมโยงทั้งหมด
ก็พบความเชื่อมโยงก็คือพบว่าที่นี่เนี่ยได้ถามกับทางออยที่มา
ก็บอกว่าได้มีเอกสารของออยส่งมาที่นี่เป็นจำนวนมาก
ก็ออยก็เข้าใจว่าที่นี่ก็เป็นโรงงานนะครับ
ซึ่งซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเอกสารต่างเนี่ยเป็นนะครับ
แล้วก็มีเอกสารในเรื่องของการ เรื่องของการ บังคับคดี
ซึ่งเป็นหมายสารมาปะไว้หน้าบ้านแล้วก็เก็บไว้ข้างใน
แสดงว่า แม้แต่ทาง ราชการก็คิดว่าที่นี่เป็น
แต่เมื่อเราเข้ามาแล้วไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็น

ซึ่งเขาให้ขอความร่วมมือมาว่าให้ช่วยมาตรวจสอบซิว่าเป็นหรือไม่นะครับ
แต่นี่ก็เห็นตามที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนะครับ
การเข้าไปกวาดล้างครีมและอาหารเสริมของตำรวจในครั้งนี้
ถือเป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่
หลังทั้งหมดใช้ดาราและเน็ตไอดอล
มาหลอกขายสินค้าไม่ได้มาตรฐานให้ประชาชนมาหลายต่อหลายปี
ด้านนายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยระบุ
ว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของธุรกิจอย่างแน่นอน
ทั้งยังเรียกร้องให้ออย ลงไปตรวจสอบสินค้าในท้องตลาดบ้าง
ซึ่งเลขจดแจ้งของออยที่ให้ผู้ผลิตไป
ไม่ใช่สิ่งที่การันตีได้ว่าสินค้านั้นปลอดภัย
แต่กลับกลายเป็นโอกาสให้ผู้ไม่หวังดีนำไปลอกเลียนแบบ
อย. เนี่ยต้องเน้น คุ้มครองผู้บริโภคโดยการมาตรวจตลาด
ไม่ใช่ตรวจโรงงานต้องตรวจตลาด
เพราะมันมีของลักลอบของปลอมแปลงเข้ามา
เพราะฉะนั้นคุณต้องกำกับดูแลภายหลังออกตลาดให้เข้มขึ้น
ล่าสุดมีผู้เสียหายมาร้องเรียนที่สคบแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
สร้างความเสียหายมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
โดยสคบเร่งทำหนังสือส่งเรื่องให้กับตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีกับเครือข่ายและเรียกร้องค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน